เริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เคยมีผู้เสียหายนะครับ
ที่เขาเดือดร้อนแจ้งเรื่องมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เพราะว่าไปเดินซื้อสินค้าที่ห้างดังย่านบางนา
แล้วก็ถูกคนร้ายสองคนนะครับ

ใช่ล่าสุดเนี่ยมีอีกแล้วนะครับ

ตำรวจยังจับไม่ได้หวนมาก่อเหตุอีก

สำหรับรายใหม่เนี่ยนะก็ร้องมาอีกนะ

แต่นี่คือรายแรกเมื่อกลางเดือนธันวาคม
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้า
อยู่ในร้านในห้างย่านบางนา
แล้วมีคนร้ายสองคนเป็นผู้หญิงนะ
เดินตามประกบคนหนึ่งก็ถือเสื้อคอยบัง
อีกคนนึงก็ใช้พฤติกรรมในการช่วงจังหวะที่เจ้าทุกข์เขาเผลอนะฮะ

เพราะว่ากระเป๋าของคุณสุภาพสตรีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรูดซิปกันใช่ไหม

บอกมาเราทางเราทีมข่าวเราก็ไปตรวจสอบไปดูอะไรให้นะครับ

คือห่างกันไม่ถึงอาทิตย์อะคุณ
แล้วก็ก่อเหตุอีกคราวนี้นี่ได้เงินไปเกือบเกือบครึ่งแสน

เปลี่ยนสีเสื้อแต่คนเดิมนะฮะ

ก็ผู้เสียหายชื่อว่าคุณมณีรัฐท้วมเอี่ยม
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม
วันนั้นเนี่ยคุณปลายปีเป็นวันที่โบนัสออกพอดี
ดเงินมาจะเอาไปซื้อของตามปกติเลยค่ะ

พอเลือกซื้อของได้แล้วกำลังจะไปจ่ายเงิน

เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายกันนะคะให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
เรากำลังเลือกของ
ครับ แล้วคนร้ายเข้ามาทำไงต่อ อ่าคนร้าย
ก็เข้ามาเหมือนแบบเหมือนเราอาจจะเผลอ

พอล้วงเสร็จเหมือนน่าจะล่วงอะ

เสร็จแล้วพอเก็บออกมาก็จะแบบแอบออกมานิดนึง
แล้วก็ค่อยมายัดใส่เป้แล้วก็เดินออกไปเลย
คือตอนแรกเราไม่ด้วยความที่เป็นกล้องมันไม่ชัด
แต่เรามั่นใจเพราะว่ากระเป๋าสตางค์เราสีเหลืองมากๆ
เห็นชัดอะคือกระเป๋าสตางค์เราเห็นชัดในคลิปมากๆอะค่ะ
คนเป็นคนร้ายคนเดิมเลยย่ามใจกลับมาก่อเหตุที่ห้างเดิมเลยนะครับ
อาศัยช่วงชุลมุนช่วงที่คนเยอะ
กำลังขายของลดราคากันช่วงปลายปีไง
ล้วงเอากระเป๋าสตางค์ของผู้เสียหายไป
กระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินสดกว่าสี่หมื่นบาท
ผู้เสียหายเขาก็บอกนะคะบอกว่าเงิน สี่หมื่น กว่าบาทที่ถูกล้วงไปเนี่ยนะ
ก็อยากได้คืนแต่อย่างหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเรียกร้อง
เรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับลูกค้า
เพราะว่าห้างควรให้ความสำคัญมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดว่าต้องเสียเงินจำนวนนี้ไปจริงไม่อยากให้เรื่องเงียบหายไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าผ่านมาก็สักหนึ่งสัปดาห์แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจับคนร้ายได้เลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามสอบถามไปที่ห้างนั่นแหละ
แต่ก็ได้รับคำตอบว่าไม่สะดวกให้ข้อมูล
คือหลังจากเกิดเรื่องนะครับและรู้ตัวว่ากระเป๋าสตางค์หายนะครับ
คุณมณีรัฐไปแจ้งขอความช่วยเหลือจากทางห้างนะฮะ
ที่คุณมณีรัฐบอกนะครับไปขอดูกล้องวงจรปิด
เห็นภาพผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพอย่างแน่นอน
ห้างก็ยืนยันกับเธอว่า
ที่ห้างไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะ

คุณมณีรัฐนี่เพิ่งเป็นคนแรกเลยนะ

ก็เลยแนะนำว่าให้เธอไปแจ้งความกับตำรวจกันแล้วกัน

ปรากฏว่าคุณมณีรัฐเดินทางไปถึงสถานีตำรวจเป็นยังไง
พอไปถึงปุ๊บไปแจ้งความเห็นเลยค่ะ
ภาพของสองคนร้ายคนเดิมนี่แหละติดอยู่
แล้วเธอก็บอกว่าอ้าวนี่ก็คนเดียวกันนี่
เลยสอบถามตำรวจได้ข้อมูลมา
บอกว่าเมื่อหกวันก่อนหน้านี้เนี่ย
คนร้ายสองคนนี้ก็ก่อเหตุล้วงกระเป๋าที่ห้างเดียวกัน

ไม่คิดว่าเขาจะกล้าหวนมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ ดิฉันทำงานเกี่ยวกับ Security ดูแลเหมือนกันนะคะดูแลดูแลเรื่องความปลอดภัยของบริษัทเหมือนกันเพราะฉะนั้นดิฉันรู้ดีว่ารปภเนี่ยคุณสามารถที่จะแจ้งข่าวสารเขาได้แล้วก็สั่งให้เขาทำการอะไรก็ได้ ใช่ได้อย่างทันท่วง ได้อย่างทันท่วงที
มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดของถูกขโมยขนาดนี้ มีคนแจ้งขนาดนี้แล้วคนร้ายคนเดิมคุณสามารถวอบอกเลยทุกจุดสกัดหน้าตาผู้หญิงคนนี้นะคุณต้องให้ข้อมูลผู้หญิงสองคนนี้กับรปภตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้ว
ไม่ใช่ให้มาเกิดเหตุกับเราอีกวันที่สามสิบ

ห้างก็ต้องให้ความปลอดภัยกับผู้ที่มาเดินซื้อของ

เราไม่ได้คาดหวังนะคะว่าทุกคนมาที่นี่จะไม่ถูกขโมย

อันนี้สำคัญ มิจฉาชีพมีอยู่ทุกห้างอะค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณมีวิธีการทำงานที่ดี

จับโจรได้แน่นอน

คือมิจฉาชีพมีอยู่ทุกห้าง
แต่เรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับลูกค้า
มาใช้บริการที่ห้างนี้เป็นสิ่งสำคัญ
แล้วก็ต้องช่วยเหลือเขาอย่างเร่งด่วนฉับพลันด้วย
อย่างกรณีนี้บอกว่าแหมไม่เคยเกิดเลยนะ
นี่คุณเพิ่งคดีแรกเลยเนี่ย
ปรากฏไปถึงสถานีตำรวจอ้าว
เนี่ยจำหน้าได้เลย
เคยก่อเหตุไว้แล้วเนี่ยเคยมีคนโดนก่อนเราอีก
ถึงแม้ว่าทีมข่าวของเราจะติดต่อสอบถามไปยังที่ห้างแล้ว

เดี๋ยวยังไงรอวันจันทร์หรือว่าความคืบหน้าอื่นเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าเราทราบเดี๋ยวมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่นอน
ครับแต่คุณสุภาพสตรีทั้งหลายไปไหนก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ